ชาวบ้านเขาก็ได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน
เขาก็เลยอยากจะแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อย

เพราะว่ามันมีตัวนึงเนี่ย

แล้วทีนี้พอมันมามันก็กระจายเต็มพื้นที่

แถมยังสร้างความรำคาญให้อีกด้วยอะ

ดูนี่คือ แมลง

แล้วเขาบอกงูกิน

นี้เยอะจังผู้สื่อข่าวของเราก็เลย

เลยแล้วก็พบว่าคือช่วง

ไม่เห็นเลยอะคือชาวบ้านชาวสวน